ตามเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะกรณีที่มีแม่เนี่ยพาลูกสาวอายุ สิบสาม ปี
ถูกคนร้ายฉุดขึ้นรถลากไปข่มขืนแล้วน้องก็วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือ
ส่วนคนร้ายก็ขับรถกระบะหนีไปปรากฏว่าจับตัวได้แล้วนะคะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะโฉมหน้าของคนร้ายนายทศพรทองใหญ่ทศพลนะคะขออภัย
ทศพลทองใหญ่เป็นชาวสุราชธานีวันนี้ตำรวจนำตัวมาสอบปากคำ
รับสารภาพค่ะว่าทำจริงนะคะล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงวัยสิบสามปีจริง
เขาบอกว่าเขาเอารถมาจอดที่หลังวัดคานหามที่อำเภออุทัยพระนครศรีอยุธยา
แล้วเห็นเด็กหญิงเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาก็เรียกให้จอด
แล้วพาตัวน้องขึ้นมาบนรถกระบะคันที่ใช้ก่อเหตุกระทำอนาจารย์กระทำชำราว
แล้วก็ปล่อยไปจากนั้นตัวเองก็หนีนะตำรวจเนี่ย
นำหมายสารไปจับกลุ่มได้ที่แคมป์คนงานก่อสร้าง
จังหวัดชนบุรีเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
แล้วก็เอาตัวกลับมาที่สพออุทัยคือทางผู้สื่อข่าวเนี่ย
ผู้สื่อข่าวบอกว่าสีหน้าเคร่งเครียดตาแดงเหมือนคนร้องไห้
อย่างเห็นได้ชัดเลยแต่ลักษณะของเขาอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ก็คือว่าเป็นคนเหมือนกับแบบเวลาใครจะพูดอะไรต้องส่งเสียงดังค่ะ
คือมีลักษณะเหมือนหูตึง ก็มีฉายาว่าไอ้น็อตหูตึง
น็อตเป็นชื่อเล่น ก็เลยได้ฉายานี้นะคะ ครับ
ตำรวจบอกว่าคดีนี้ผู้เสียหายเป็นเยาวชนก็ต้องตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียด

แต่เบื้องต้นก็เจอข้อกล่าวหานะคะพรากเด็กไม่เกินสิบห้าปีเพื่ออนาจารย์
พาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่ออนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตามค่ะ